ตอนนี้นะคะแฟนคลับก็แห่ไปตามกันมากมาย
แล้วตามมาคุณผู้ชมก็ตั้งเพจขึ้นมานะคะ

คนติดตามเยอะมากจริงค่ะ
วันนี้นะคะบันเทิงไทยรัฐเลยคัดสรรมาให้ได้ดูกันค่ะ
ครอบครัวแรกนะคะไปพาไปดูครอบครัวของพระเอกคนนี้นะคะ
พิธีกรชื่อดังเลยหนุ่มกันกันตาถาวร
อันนี้ตามกรี๊ดคุณพ่อเขามานานตอนนี้ต้องกรี๊ดลูก
นะคะต้องบอกว่าแฟนคลับแน่นไม่แพ้ป้าป่าจริงนะคะ

น้องพร้อมนะคะลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของพ่อกันนั่นเองค่ะ
ตอนนี้อายุหกเดือนแล้วเห็นไหมจ้ำม่ำมาขาวผ่องมาเลยค่ะ
ตอนนี้ก็มีพี่แฟนคลับมากดติดตามนะคะนี่เลย
แฟนคลับหลงไหลได้ปลื้มไม่แพ้คุณพ่อคุณแม่นะคะ
แล้วอาตีพร้อมเขาก็เป็นเด็กอารมณ์ดีด้วยนะคะ
ความสดใสไม่หยุดค่ะ
นะคะแล้วก็โอ้โหมีแต่คนหลงรักหลงไหลได้ปลื้มจริง
ชอบบ้านนี้เลี้ยงลูกคุณแม่เขาบอกเลยนะตื่นนอนก็ตื่นนอนสมเลยจ้ะ
เลิศจะตายเลี้ยงลูก ชีวิตจริงชีวิตจริง ใช่ชีวิตจริงนะคะ
แล้วก็โอ้โหลูกน่าเอ็นดูมากจริงจริงนะคะแต่ถ้าเป็นเบบีรุ่นจิ๋วนะคะ
ที่กลายเป็นขวัญใจชาวโซเชียลล่าสุดเลยค่ะยกให้บ้านนี้เลยนะคะ
ลูกสาวของนางเอกคนสวยน้องมารินค่ะลูกของแม่มิวนิษฐานั่นเองค่ะ
พอลืมตาดูโลกปั๊บนะคะแม่ก็เปิดไอจีให้พี่ได้ติดตามความน่ารักปุ๊บทันทีค่ะ
ตอนนี้นะคะเบบีมารินเนี่ยหนึ่งเดือนเต็มแล้วนะคะ
มาเซไฮเอฟซีได้โอ้โหคุณผู้ชมแฟนคลับต้อนรับอบอุ่นมาก
แห่กดติดตามเกือบ แปดหมื่น แล้วเช่นเดียวกันนะคะ
พัฒนาการก็เริ่มมาแล้วนะคะแววความน่ารักนะคะนี่กิริยาท่าทางได้เนอะ
นี่เกิดมาไม่เท่าไหร่มีคนตามแปดหมื่นแล้วอะเกิดมาตั้งนานแล้ว
มีคนตามใน อินสตา แกรม ขวัญอย่าอิจฉาเด็ก โอ้
เอาไว้รอตามเบบีเธอก็ได้นะ สองพันก็หรูแล้วคุณผู้ชมค่ะ
จากบ้านแม่มิวค่ะ พาไปส่องความปังของน้องนาตาชาบ้างลูก
สาววัยหกเดือนนะคะคุณพ่อฟุ๊กเกลิกพลกับคุณแม่นาตาลีนั่นแหละค่ะ
คุณพ่อคุณแม่เนี่ยเปิดไอจีให้ชื่อว่าเบบีนาตาชาซีเอ็ม
ซีเอ็มย่อมาจากเจียรวนลแล้วก็มัสยาวานิชนั่นเองนะคะ
เพิ่งมีภาพถ่ายแบบฉลองหนึ่งครึ่งขวบไป ไปหมาดเลยนะคะ
นี่ตามกดไลค์ไม่ทันคุณผู้ชมดูซะก่อนความแป๋วแหววสู้กล้องขนาดเนี้ย
บอกเลยนะว่ามาอีกไม่กี่ปีเนี่ยฉายแววซุปตาตัวน้อยแน่นอน
ตามรอยคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเข้าวงการแน่นอนคุณผู้ชมค่ะได้ไปสัมภาษณ์แน่นอนเลยอะ
คุณผู้ชมค่ะนี่อันนี้ลูกครึ่งใช่ไหมลูกครึ่งลูกครึ่งใช่ไหม
เราต่อกันที่อีกหนึ่งลูกครึ่งดีกว่านะคะ
ขวัญใจพี่ป้านาอาสุดค่ะ ลูกสาวของคุณพ่อเอสค่ะแล้วก็ตอนนี้น้องก็อายุสิบเอ็ดเดือนแล้วจ้ะ
นี่นะคะแต่ว่าหนูวาเลนติน่า
แล้วก็แจกความคิ้วแบบข้ามประเทศ
มาเลยคุณผู้ชมค่ะดูซะหน่อยสิโอ้โห
คือเวลายิ้มทีละตาเป็นประกาย

เวลาคนเราท้องเนี่ยให้แปะรูปเด็กน่ารักเอาไว้รอบบ้าน
ถ้าดิฉันท้องดิฉันจะแปะรูปน้องไว้เลยนะคะ
เรียงกันมาเลย สามสี่ คนนี้นะคะ
ถ้างั้นแม่ฉันก็แปะหนังอินเดียนะสิ
ได้อยู่ เขากันอยู่นั่นน่ะ
เออนะคะแต่ก็น่ารักดีนะคะ

วาเลนติน่าเอริกาบำรุงรา
คือฟังชื่อน้องแล้วเหมือนแบบโตไปต้องเป็นซุปเปอร์สตาร์

น่ารักนะคะเราก็จะมีเด็กมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันเรื่อยแล้วกันนะคะ